ไปที่เพชรบูรณ์กันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ชายอายุสี่สิบปีเขาเสียชีวิตปริศนาอยู่ที่ข้างแคร่ฮะ
คุณผู้ชมครับคือคนนี้เนี่ยเขามีประวัติการดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ
ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยเลือดออกปากออกจมูกครับ

ขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่ามันมีเรื่องแปลกคุณนักข่าว
คืนเกิดเหตุหมามันเห่าทั้งคืนเลยนะฮะ
ตำรวจสพชนแดนครับได้รับแจ้งว่ามีคนนอนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
ในที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตใกล้กับแคร่ครับ
ในสภาพนอนคว่ำหน้ามีเลือดออกปากออกจมูกเยอะเลย
ทราบชื่อคือนายสมจิตทองมาอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้าน

ผู้ตายมีนิสัยชอบดื่มสุราอยู่เป็นประจำนะครับ
จากการชนะสูตรศพนะฮะพบตามร่างกายไม่พบบาดแผล

คาดว่าจะเสียชีวิตนะครับมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
จึงส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนเรสวนมหาราชจังหวัดพิสุนโลก

จากการสอบถามเพื่อนบ้านนะครับ
เล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุนะครับ
ได้ยินเสียงหมาเห่าทั้งคืนเลยนะครับ
พอไปเจอร่างของนายสมจิตนอนอยู่ใกล้แคร่นะครับ
ทำไมเท้าซีดผิดปกติตายแล้วแน่เลย
ซึ่งปกตินะครับผู้ตายเนี่ยนะฮะก็มักจะนอนอยู่ที่แคร่นี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วล่ะครับ ครับ